คนขับรถเป็นก็ต้องระวังเรื่องของอุบัติเหตุ
แต่ว่าคนที่เพิ่งจะขับรถเป็นต้องระวังอย่าปล่อยให้เขาขับรถคนเดียว

เวลาตกใจขึ้นมาไม่ได้เหยียบเบรกนะ เหยียบผิดเหยียบถูก
คันเร่งเลยครับผู้หญิงคนนี้เป็นแม่ค้าไปเรียนขับรถ
คุณครูก็เห็นว่าพอขับได้บ้างแล้วเป็นเกียร์กระปุกคุณผู้ชมปล่อยให้ขับคนเดียว
อารามตกใจครับเหยียบคันเร่งเต็มที่ทะลุกำแพงตกน้ำและเสียชีวิตเลยครับ
นี่ฮะอายุสี่สิบเจ็ดปีนะคนที่เป็นนักเรียนที่ไปเรียนขับรถเนี่ยนะครับ
เหตุเกิดเนี่ยมันคือสระน้ำติดกับโรงเรียนท่ากลางสอนขับรถยนต์ครับ
ตำบลหนองช้างแล่นอำเภอเมืองตรัง

ดูสิฮะกำแพงปูนเป็นรูโหวขนาดนี้คือ
รถมันชนแล้วทะลุกำแพงปูนอันนี้เข้าไป
แล้วรถเนี่ยก็พุ่งตกไปในน้ำ
คือความเคราะหร้ายของผู้หญิงคนนี้ชนกำแพงแล้วหนึ่งช็อต
แล้วปรากฏว่าด้านหน้าที่เธอเจอเนี่ยเป็นสระน้ำลึกประมาณห้าเมตร
ถ้าเกิดว่าชนไปแล้วเนี่ยไม่เจอสระน้ำเนี่ยเป็นพื้นที่โล่งเนี่ยอาจจะรอด น่าจะรอด
แต่มันกลายเป็นสระน้ำแล้วรถก็จมลงไป
ตัวเธอติดอยู่ข้างในนั้นออกมาไม่ได้ก็เสียชีวิต
ก็ต้องส่งนักประดาน้ำลงไปช่วย
ช่วยเร่งงมกันอยู่สักสิบห้านาที
เอาร่างขึ้นมาได้แต่ว่าก็ไม่ทัน
พยายามปั๊มหัวใจแล้วแต่ก็เธอก็เสียชีวิตนะฮะ
ผู้เสียชีวิตคือนางถนอมศรีวรฤทธิ์นะครับเป็นแม่ค้านะฮะอายุสี่สิบเจ็ดปี
ส่วนรถคันที่เกิดเหตุเนี่ยก็พัง
กระจกก็แตกข้างหน้าก็พังตรวจสอบ

แล้วก็ยังค้างอยู่ที่เกียร์หนึ่งนะครับ
ก็เก็บไว้เอาไปจอดที่สพห้วยยอดไปตรวจสอบอีกทีหนึ่ง

ก็ไปเรียนกับคุณกิจสดาการเป็นครูสอนขับรถ
เมื่อวานเนี่ยคือเขาเริ่มเห็นว่าผู้ตายขับรถได้บ้างแล้ว
ก็เลยปล่อยให้ขับคนเดียวทดลองดู
แต่ตัวเขาเองพยายามประกบอยู่ข้าง

ระหว่างนั้นเนี่ยจู่นะหัวของรถมันพุ่งไปที่กำแพง
คือก็ไม่ทราบว่ามันเกิดอะไรขึ้น
แล้วทีนี้ผู้ตายเองก็ตกใจมึนงงนะฮะ
แล้วก็ดันไปเหยียบคันเร่งค้างแล้วก็เหยียบเต็มที่
แล้วเขาก็ปล่อยคัดทันทีคือเกียร์เป็นเกียร์กระปุกไง
ทีนี้รถมันก็เลยแบบเข้าไปเต็มที่เลยที่กำแพง

ตัวคุณกิจสดาการเนี่ยพยายามเข้าไปคว้ากุญแจเพื่อดับเครื่อง
แต่ไม่ทันคือผู้ตายตกใจมากก็เหยียบคันเร่งเต็มที่
มันเลยทะลุชนกำแพงแล้วก็ตกไปในสระดังกล่าวทำให้เขาเสียชีวิต
ตำรวจก็จะไปเชิญคุณครูสอนขับรถคนนี้ไปสอบประคำเพิ่มเติม
เพื่อไปหาสาเหตุที่แน่ชัดแล้วก็เตรียมดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป

อย่างที่คุณบอกคือความโชคร้ายคือข้างหน้ามันดันเป็นสระน้ำ
เพราะว่าถ้าชนกำแพงจริงแล้วเนี่ยมันลดความเร็วไปได้เยอะแล้วแหละ
แต่ว่าแล้วมันเป็นสระแบบแค่นิดเดียวเองพุ่งลงไปเลย

แต่สุดท้ายมาจบชีวิตแบบนี้นะคะ